ต่อดีกว่าครับผมทุเรียนนะครับกระแสทุเรียนนะครับ

แห่สนใจหลังจากเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา
อารีบาบาเป็นข่าวดังนะครับโอ้โหกระชับ
แล้วก็คนแห่เข้ามาเ พียบนะครับ ซื้อทุเรียนครับ อะฮะ
พอเสร็จปั๊บครับเซเว่นเอเลเว่นมาอีกนะครับ
เอาไปขายในเซเว่นตลาดออนไลน์
ของจีนนะครับก็มาซื้ออีกรอบหนึ่งฮะ

ได้เข้ามาลงนามบันทึกความเข้าใจกับบริษัท
ผู้ส่งออกผลไม้ไทยเพื่อส่งสั่งซื้อทุเรียนเพิ่มนะครับ
นางกัญจนาแย้มพลายประธานกรรมการบริษัท
เท่าจากปกติที่รับซื้อ สองพันห้าร้อย ตันต่อปี
พิ่มเป็น ห้าพัน ตันต่อปี
เพื่อให้มีทุเรียนวางจำหน่ายผ่านเว็บไซต์ได้ตลอดทั้งปี
ตามความที่ตั้งใจไว้คือเป้าหมายภายในห้าปี
จะซื้อเพิ่มได้ สองแสนห้าหมื่น ตัน
หรือเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งร้อยเท่าครับ

ส่งผลให้ทุเรียนขยับขึ้นกว่าร้อยละ
จากเดิมที่เคยรับซื้อทุเรียนจากลงนะครับ

ปัจจุบันรับซื้อกิโลกรัมละหกสิบบาท
และมีแนวโน้มจะคืบเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งมีปริมาณรับซื้อเป้าหมายของบริษัทอยู่ที่ สี่ร้อย ตันต่อวัน

ได้ประกาศเปิดจองทุเรียนหมอนทองผ่านระบบออนไลน์

ทุเรียนพันหมอนทองที่สุดของคุณภาพและความอร่อย

โอ้โห ราคาลูกละ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ

โดยผู้สั่งจองก็ได้มารับซื้อสินค้านะครับ

เริ่มตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ห้าพฤษภาคม

ภายในวันที่ แปด พฤษภาคมถึงแน่นอน

โดยจัดแคมเปญขายทุเรียนราคา เก้าร้อย บาท
เพียงสองวันยอดซื้อของกลุ่มนี้นะครับ
ถล่มทลายมากกว่า หนึ่งแสนสามหมื่น ลูก
ต้องปิดการสั่งซื้อส่งผลให้ทุเรียนหน้าสวนตอนนี้นะครับ

จาก เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัมพุ่งขึ้นตอนนี้ครับ

ตอนนี้เขาบอกว่าทุเรียนไทยเนื้อหอมจริงนะฮะ

เฉพาะในโลกออนไลน์นะครับ